ดูอีกหนึ่งเรื่องเฉาดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องนี้ถูกเรียกว่าแชร์กันกระฉ่อนโลกออนไลน์มากหลังจากที่มี Facebook แฟนเพจของทนายนิด้านะคะออกมาโพสต์บอกว่ามีหมอคนนึงเนี่ย ข่มขืนกระทำชำเราหญิงตอนตรวจภายใน อืม

คุณคือเราไปหาหมอเราก็ต้องไว้ใจหมอเนาะ

นี่แหละค่ะนี่คือภาพแล้วก็ข้อความในเฟซบุ๊คแฟนเพจทนายนิด้านะคะ
โพสต์ข้อความแฉหมอดังคนนึงว่าไปข่มขืนกระทำชำราวหญิงสาวขณะกำลังตรวจภายในในคลินิก
เรื่องนี้ถูกแชร์ต่อกันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
คือนางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญหรือว่าทนายนิด้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
มีนางสาวเอเป็นผู้เสียหายนะคะ
คือเรื่องราวเนี่ยนางสาวเอรู้สึกถึงความผิดปกติของอวัยวะเพศ ก็เลยไปตรวจที่คลินิกชื่อดังในจังหวัดนครสวรรค์ไปสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยก็ผ่านไปด้วยด้วยดี แต่อาการเหมือนมันยังไม่ค่อยหายดีค่ะ ก็เลยไปตรวจซ้ำอีกครั้ง
คราวนี้ครั้งที่สองหมอคนนี้เรียกเธอเข้าห้องตรวจ ซึ่งในห้องเนี่ยมีแค่หมอและเธอแค่สองคนเท่านั้นเอง ครับ
หมอให้เธอเปลี่ยนใส่ผ้าถุง เข้าห้องตรวจนอนบนเตียงขาอย่างเพื่อตรวจภายใน แล้วก็ล็อกประตู รวมถึงปิดไฟ
เออมันก็แปลกๆนะ จากนั้น เริ่มตรวจโดยใช้กล้องส่อง จากนั้นก็ใช้นิ้วของหมอตรวจ
ทีนี้ หลังจากใช้นิ้วแล้วเนี่ยหมอก็ยืนขึ้นในลักษณะประชิดตัว
แล้วก็เอาอวัยวะเพศของตัวเองเข้าไปในช่องคลอดฝ่ายหญิง ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
คาดว่าน่าจะเสร็จกิจนะคะแล้วหมอถึงได้ลุกออกไป
ทนายนิด้าเล่าต่อนะคะว่า

ผู้เสียหายรู้ตัวแล้วก็พยายามขัดขืนด้วย

แต่หมอได้กระทำการบางอย่างเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายส่งเสียงดัง

ผู้หญิงคนนี้ก็รีบไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครสวรรค์เลย

เคยพยายามติดต่อมาเจรจากลายเกลี่ยกับหญิงสาวด้วยนะ

เป็นแชทที่คุยกันกับหมอ

หมอบอกหมอใช้ของปลอมใส่ของหนูไม่ใช่ของหมอ
แล้วหมอบอกหมอใส่ถุงยางที่ของปลอมทำไมคะ

เนี่ยแล้วก็บอกว่าใช้ของปลอมทำแบบนั้นแบบนี้

ตอนแรกบอกหมอบอกจะจ่ายห้าหมื่นให้จบเรื่อง

ให้ไปถอนแจ้งความด้วย

โดยเฉพาะหลักฐานการโอนเงินสามแสนบาท

ใครเคยมาตรวจภายในที่นี่คลินิก
ดังในนครสวรรค์แล้วเจอแบบนี้

ก็จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

โดยคณะอนุกรรมการจริยธรรมจะเป็นผู้สอบ

พฤติกรรมหมอคนดังกล่าวผิดจริงหรือเปล่า

และยังไม่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาค่ะ

หมอที่ตกเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา

เป็นแค่ขั้นตอนการรักษา
เพื่อจะช่วยให้คนไข้คลายความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

โดยใช้กำลังประทุษร้ายและดำเนินคดีตามกฎหมาย

มันจะต้องมีการกระทำแบบนี้หรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งถ้าเขาบอกว่าใช้ของปลอมจริง
มันจะไม่ต้องใช้ของปลอมทำแบบนี้ไหม

ครับ ก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนคง
กลัวการไปตรวจภายในนะ

คือถ้าเลือกได้ก็อยากเลือกหมอผู้หญิงไหมล่ะ